ทีนี้ลงไปดูที่ชุมพรอีกหน่อยนึงนะคะ
คุณผู้ชมกรณีที่ฝาแฝดที่เป็นผู้พิการทางสมองหายตัวไป
ก็คือคุณจุ๊บหายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ก็แปลว่าเข้าสู่วันที่ เจ็ด แล้ว
ที่ผ่านมาเรานำเสนอข่าวมีความพยายามทุกวิถีทาง
ทางวิทยาศาสตร์ก็พยายามปูพรมค้นหา
ทางศัยศาสตร์ก็มีการทำพิธีเปิดป่า
เพื่อให้สิ่งที่บังตาอยู่คลายออกมาแต่ก็ยังหาไม่เจอนะคะ
ทีนี้คนในหมู่บ้านเขาเชื่อว่าแฝดจุ๊บน่าจะออกจากหมู่บ้านไปแล้ว
โดยที่มีคนลักพาตัวไป

จุ๊บหรือว่านางสาวสุวลัยบุญจันทร์อายุ สามสิบหก ปี
ที่พิการทางสมองพัฒนาการช้าหายออกจากบ้านไป
ที่หมู่บ้านช่องขุนแก้วตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร

เมื่อวานค่ะเราก็มีการไปดูบรรยากาศ

เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเลยนะคะทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
อาสากู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านเป็นร้อยคนนะคะ
ปูพรมค้นหาทุกตารางเมตรใช้สุนัขดมกลิ่น
รัศมีสองเมตรแต่ก็ยังไม่เจอนะคะ
ส่วนครอบครัวค่ะพยายามใช้วิธีทางศัยศาสตร์
บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วไปหาหมอดูเพื่อเสาะหาเบาะแสก็แล้ว
แล้วก็รอบล่าสุดเนี่ยนะคะพ่อกับแม่ไปหาหมอดู
แล้วก็หมอดูมีการบอกพ่อกับแม่บอกว่าลูกสาวถูก
ก้อนหินใหญ่เนี่ยทับอยู่ในป่า แต่ยังมีชีวิตอยู่
ใช่แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านนักแล้วก็ให้กลับมาทำพิธีที่บ้านเอง
เพราะว่าหมอดูเองไม่สะดวกมาทำพิธีให้
จากหมอดูก็อายุมากแล้วคือหมอดูบอกวิธีการเส้นไหว้มาหมดเลยค่ะ
ว่าจะต้องจุดทูบสิบหกดอกนะจะต้องเส้นไหว้พร้อมกับปลาสุกที่ไม่ตัดหัว
แล้วก็หางเพื่อที่จะเป็นการขอขมาลาโทษเจ้าป่าเจ้าเขา
ที่อาจจะไปทำไม่ดีเอาไว้ รวมถึงขอให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยช่วยเปิดป่า ครับ
ให้เจอตัวจุ๊บหลังจากนั้นก็มีการเริ่มค้นหาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่จนถึงเมื่อวานนี้ก็ยังไม่เจอตัวนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีนายจำรูนหอมกลุ่นอายุห้าสิบห้าปี
คนนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านในหมู่บ้านเขาจะเรียกว่าหมอจ้งหมอจ้ง
ซึ่งก็บอกกับทีมข่าวของเรานะบอกว่าเมื่อคืนก่อนเนี่ย
น้องจุ๊บไปเข้าฝันสภาพคือจุ๊บนั่งพนมมืออยู่ในพงหญ้าสูง
ข้างหน้าผาหลังบ้านแล้วก็บอกให้หมอโจ้งเนี่ยมาช่วยจุ๊บด้วย
แต่ตอนที่หมอจ้งทักไปอ้าวไอ้จุ๊บ ในฝันนะคะปรากฏว่าภาพมันหายวับไปเลย
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะหมอจ้งก็ได้ออกไปหาจุดที่น้องจุ๊บเนี่ยมาเข้าฝัน
ที่บอกว่าเป็นผาผาอยู่หลังบ้านเนี่ยก็ยังไม่เจอน้องจุ๊บนะคะ
ซึ่งความฝันของหมอโจ้งเนี่ยตรงกับที่พระแล้วก็หมอดูหลายคนที่ไปดูมาบอกเหมือนกัน
แต่จากที่ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันของจุ๊บเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยอย่างนายประจักษ์พรหมพาเนี่ยบอกว่าตัวผมนะผมว่าจุ๊บน่าจะไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านแล้ว
เพราะว่าเขามาทบทวนในวันที่จุ๊บหายไปเนี่ย เขาก็มานึกได้ว่าเอ๊ะมันมีรถกระบะตอนครึ่ง
ยี่ห้อจำทะเบียนไม่ได้จอดอยู่ในบ้านจุ๊บแล้วรถกระบะคันนี้ไม่เคยเข้ามาในหมู่บ้านเลย
อาจจะเป็นไปได้ไหมล่ะว่าจุ๊บเนี่ยโดนกระบะคันนี้ลักพาตัวออกไปแล้วตอนนี้ตัวจุ๊บก็ออกไปนอกหมู่บ้านแล้ว
ส่วนตำรวจค่ะตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าจากข้อมูลเบื้องต้น
ที่มีคนบอกว่าเห็นน้องจุ๊บถูกคนลักพาตัวไปเนี่ยอันนี้ยังไม่ชัดเจน
จะต้องรอผลการสอบสวนพยานหลักฐานต่างๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนก่อน
ส่วนผู้ต้องสงสัยที่บอกว่าเป็นผู้ชายเป็นพรานป่าตำรวจก็ได้สอบสวนแล้วนะคะ
ไม่พบว่าเกี่ยวข้องกับการหายไปของน้องจุ๊บ ก็มีการแจ้งข้อหาพรานป่าคนนั้น ครับ
เรื่องเป็นพรบออาวุธปืนแล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ
ก็ต้องตามหากันต่อนะครับก็เอาใจช่วยกับครอบครัวของชุบด้วยนะครับ